เหตุการณ์นี้คุณลุงคนนึงไปเก็บสายบัวมา
ก็ตั้งใจแหละว่าจะเอาสายบัวไปให้ที่โรงเรียน

ปรากฏว่าจังหวะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะนะ
มีรถบรรทุกที่เขาขนดินกำลังจะมาเทดิน
โอ้โหเดาออกไหมคะว่าเรื่องมันจะออกมาเป็นยังไง

รถขนดินคงจะไม่เห็นเหยียบ

เหตุการณ์นี้ค่ะถนนตรงนี้เห็นไหมไหม
นี่คือแบบกำลังเทดินจุดตรงนี้ค่ะ
เป็นทางเข้าหมู่บ้านหมู่บ้านโปร่งกระเพาะเขาไม้แก้ว
ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีตรงนั้นเป็นสวนยางพาราค่ะ
แล้วเห็นสภาพถนนคุณผู้ชมดูก็รู้แหละ
ว่ากำลังปรับปรุงอยู่แล้วไปเจอศพของคุณลุงโกวิน
สังวานป้องอายุห้าสิบหกปีมอเตอร์ไซค์ทับอยู่นี่สายบัว
นี่คือสายบัวที่เพิ่งเก็บมาแบบสดตั้งใจจะเอาไปให้ที่โรงเรียน
โอ้โห คุณลุงเสียชีวิตอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดช่วงบ่ายเมื่อวานค่ะ
ไปถามผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่สิริพงศ์โตบุญผู้ใหญ่เล่าให้ฟังบอกว่า
เอาจริงนะตอนที่เกิดเหตุไม่มีใครเห็นเหตุการณ์หรอก
แต่ชาวบ้านเขาทำสวนยางกันอยู่
เห็นแหละว่ารถสิบล้อรถบรรทุกเนี่ยมากันสองคันก็วิ่งไปแบบออกไปเร็วอะ
คันนึงที่เห็นด้วยตานะนะยังมีดินอยู่ท้ายรถ
อีกคันนึงน่ะไม่มีดินก็คือเทไปแล้วอะค่ะ
แล้วรถไถที่ปรับหน้าดินก็หายไป
ก็เลยคิดว่าตัวของผู้ตายคือลุงโกวินเนี่ยนะ
คงจะกำลังขี่มอเตอร์ไซค์และเอาสายบัวเนี่ยเตรียมจะไปให้โรงเรียน

ลุงแกก็คงอยากจะเอาไปให้ทำอาหารให้กับเด็กอะค่ะ
ทีนี้พอขี่มาถึงตรงนี้คงจะจอดรอต่อท้ายรถบรรทุกอยู่
แล้วรถบรรทุกก็กำลังเทลูกรังอยู่บนถนนไง

ถอยมาทับแล้วก็ลากทั้งคนลากทั้งรถไปไกลเกือบสิบเมตร

ว่าคนขับรถบรรทุกจริงเขารู้หรือเปล่า

คิดว่าเทดินเสร็จแล้วหรือยังไง

ทีนี้ไปคุยกับเมียของคุณลุงค่ะ
คุณป้ารำโพยคุณป้ารำโพยบอกว่า
ฉันกับลุงเนี่ยนะเป็นคนสวนอยู่ที่โรงโม่หิน

จะชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบช่วยเหลือทุกคน

ใช่แล้วคือตอนเก็บสายบัวคือพักเที่ยงจากงานนะ
พักเที่ยงเสร็จปั๊บลุงแกกินข้าวเสร็จแล้วปั๊บไปเก็บสายบัว
ก็ตั้งใจไงว่าเดี๋ยวจะไปที่โรงเรียนบ้านนาคลองกลาง
เพราะว่าเด็กเด็กเขาเข้าค่ายกันอยู่เอาสายบัวเนี้ยนะไปทำอาหาร
แล้วจะกลับไปทำงานต่อตั้งใจว่าจะให้เสร็จแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับ
สรุปว่าไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์กลับค่ะคุณผู้ชม
โดนรถใหญ่ทับแล้วก็เสียชีวิตแบบนี้
ไม่รู้ว่าเส้นตรงนี้นะจะมีกล้องวงจรปิดที่จับภาพเหตุการณ์หรือเปล่า
แต่ดูมันยากเหลือเกิน ดูเป็นดูเป็นสวนดูเป็นอะไรน่าจะยาก ครับ